ท่านผู้ชมครับเราสรุปตัวเลขอีกครั้งนะครับ
เรื่องของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่นครราชศรีมานะครับ
หลังจากที่วันนี้สามารถจัดการกับคนร้ายได้แล้วนะครับ
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดซึ่งรวมทั้งคนร้ายที่ก่อเหตุด้วยคือสามสิบศพ
บาดเจ็บห้าสิบแปดรายนะครับ
ซึ่งในจำนวนของผู้เสียชีวิตสามสิบศพ
หนึ่งในนั้นคือคนร้ายนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารสี่นายมีตำรวจอีกสามนาย
มีประชาชนยี่สิบสามคน
ในจำนวนของประชาชนยี่สิบสามคนเนี่ยเป็นเด็กอยู่สองนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บทั้งหมดห้าสิบแปดคนนะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยนะครับสามารถกลับบ้านได้แล้วยี่สิบห้านะครับ
ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสามสิบสองนะฮะ
ซึ่งเป็นทหารแล้วก็ตำรวจอยู่ด้วยนะครับ
รวมทั้งเด็กอีกสองคนแล้วก็มีประชาชนนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของกล้วยตากหน่อย

งงวังเนี่ย แล้วเนี่ยเขาเอ๊ะกล่องอะไร คุณเอาจริงนะ
ตอนนี้ฉันดูคลิปเนี้ยดิฉันไม่เห็น ไม่ทันดูใช่ไหม
คือมัวแต่กำลังดูแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียงปืนที่ดัง
แต่ดิฉันไม่เห็นกล่องกล้วยตากอันเนี้ย อาจจะเห็นแต่ก็เราก็ไม่ได้จับสังเกตว่ามันคืออะไร
คิดว่าคืออุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ แต่คนบอกกล่องกล้วยตาก ใช่
ทำไมถึงรู้เลยว่าคือกล้วยตาก นี่ฮะเพราะว่าเขาซูมเข้าไปดูข้างในนะครับ
อ่าเราตรวจสอบให้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับมันคือกล้วยตากจริงจริง อ่า อ่า
แต่คำถามก็คือว่าระหว่างชุลมุนวุ่นวายมีใครทำถุงกล้วยตากหล่นไว้หรือเปล่า
คือกล้วยตากมันทำอะไรตรงนี้ อ่าเนี่ยฮะ เจ้าหน้าที่เขาซื้อมาจริงครับ
อ่าซื้อมาใช้ในปฏิบัติอ่าในการปฏิบัติภารกิจที่จะต้องอยู่เป็นระยะเวลายาวนานและไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่
นะฮะมีคนให้ข้อมูลบอกว่าเพื่อที่จะได้เอาไว้เสริมพลังนะครับ
อย่างเช่นเวลาถ้าทหารอเมริกันเนี่ย ตอนไปสงครามอย่างสงครามโลกเนี่ยค่ะ อา
ก็เลยมีคนให้ข้อมูลบอกว่ากล้วยตากนี่แหละอ่ามันให้โภชนาการอ่า
คุณค่าทางอาหารสูงมีคาร์โบไฮเดรตมีน้ำตาลนะอิ่ม
ท้องแล้วมันเก็บได้นานพกพาสะดวก เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีห่อพลาสติกขายเป็นชิ้นก็มีนะ
เป็นกล่องขายเป็นชิ้นก็มีแต่อันนี้เป็นกล่องที่แบบแพ็คแล้วก็มีรวมเยอะเห็นแล้วก็หิว
เป็นความรู้ใหม่ เราตรวจสอบให้กับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนะฮะสอบถามไป
ท่านให้ข้อมูลบอกว่าคือไม่ใช่ว่าเฉพาะเจาะจงแค่กล้วยตากหรอก อะไรก็ได้ที่สามารถพกพาติดตัวได้สะดวก
ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียง่ายเวลาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจเป็นเวลายาวนาน
แล้วต้องไปตรึงกำลังทหารตำรวจหรือว่าชุดกู้ภัยอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะติดไม้ติดมือกันไป